รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

จะไปเถอะไป จง

มดา ไม่ธรรมดา แก

บอก
มันผิดตั้งแต่แอบฮักแล้ว

หงุดหงิดก็บอกกันด้วย

รักเธอไม่คลาย

สุดหัวใจ

ไปหาทุกที่ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง ร้องได้ยกกำลังซ่า

ของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง

ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ

เพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขัน

ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี

กับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ

บ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี

เชฟบะ การแข่งขัน

เริ่มต้นด้วยการแสดงสุดมันของน้องฝ้าดิน

วันนี้น้องปิ่นคือตัวแทนทีมกระต่ายซ่า

จะสามารถพลิกเกมการแข่งขัน

ต้องมาเชียร์กันต่อครับ

ตอนนี้เด็กที่อยู่กับคุณแซค

กำลังเล่นตุ๊กตากันอย่างเพลิดเพลิน

นั่นไม่ใช่หมีภูนะน่ะ

ใครที่จะขึ้นมาต่อกรกับฟาดินนะครับ

ต้องเรียกคะแนนของเรากลับคืนมาให้ได้ ค่ะ
น้องปิ่นจะเอาอะไรไปสู้เพื่อกู้คะแนนของเรากลับขึ้นมาครับ

เป็นเพลงหวานๆค่ะ

เพื่อกู้คะแนนของเรากลับคืนมานะครับ

แต่ระหว่างที่พี่เอเห็นอยู่ในห้องนั้นน่ะหนูอยู่รวมกันน่ะ
ปิ่นเนี่ยจะเป็นพี่สาวคนโต
ไอ้ตัวเล็กก็จะมาสง้อสงแงะจะมากอดพี่
อันนี้ก็รูปหัวน้องเล่นกับน้องอยู่ตลอดเวลาเลย

อยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะ

ค่ะเล่นกัน ทั้งหกคนเลยเหรอลูกเหรอ?
จำบรรยากาศนี้ไว้นะนี่คือการแข่งขันนะ
แต่ว่าเราได้มาเจอกันเนี่ยถือว่าเป็นบุญเหมือนกันนะลูก
เพราะว่าสิ่งที่หนูมาทำกันเนี่ยทำเพื่อสังคมด้วย

หนูก็จะไปประกวดตามงานต่างค่ะ

มีงานร้องเพลงมาเข้ามาติดต่อบ้างไหมลูกมียัง?

แค่ไปประกวดตามเวทีพอได้รางวัลมาแล้วหนูเอาเงินรางวัลไปทำอะไร

เคยได้รางวัลสูงสุดที่หนูภูมิใจมากที่สุดเท่าไหร่ลูก

ประกวดมาเยอะแค่ไหนแล้วลูกประกวดมากี่ปีแล้ว

ก็จะเป็นเวทีแถวบ้านนะคะ
ส่วนใหญ่แม่ก็บ่ค่อยมีเวลาสิพาน้องไปสถานที่ที่มันไกลๆอะค่ะ

ปีแรกได้กี่ถ้วยลูก
ปีแรกได้แค่ถ้วยสองถ้วยเองค่ะ

นั่นแน่แสดงว่าประสบการณ์ของน้อง

นักร้องสายประกวดเขามีท่าประจำไหมลูก

หนุ่มทุ่งกระโจมทองใช่ไหมที่ปิ่นร้องไว้ใช่ไหม

ยังไง อย่างนี้ค่ะ อ่า หนุ่มทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจ

แล้วเพลงไวล่ะลูกเพลงไวก็จะเป็นเต้นไปเลย

ส่วนใหญ่ปิ่นถนัดเพลงไวหรือเพลงช้า

เพลงช้าก็จะเป็นแบบนี้ท่าประจำ
อย่าว่าแต่น้องเลยคณะกรรมการเอง
คุณมีท่าประจำกันไหมครับเวลาที่คุณขึ้นคอนเสิร์ต

มีพี่ตั๊กมีพี่ตั๊กมีท่าประจำ

แล้วเขาจะย่อตัวแล้วเขาก็จะแบบ

ไปเถอะไปจงไปไป

แล้วเจ้าของเขาก็นั่งอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ทำท่าของเขาเอง

ท่าของคุณดีกว่าไหมอะ

ถ้าฝนเองจริงฝนก็ถนัดเพลงช้าเหมือนคล้ายกับน้องแหละก็ยืนร้องสวย
ยืนร้องสวยแล้วก็พยายามแบบว่าเดินที่จะแบบพูดคุยกับแฟนเพลงนู่นนี่นั่น
ขอโทษร้องแล้วก็ผายมือไปอะไรประมาณเนี้ย

เว้ย ใช่ไหมนะมาทำแบบว่ามันจะทำก็ทำมันไม่ได้อยู่แล้ว

คาญก็บอกกันเด้อ เร็ว ผม ก็ต้องเสีย
อามีเราร้องฟรีอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
เอาของคุณนะ ของคุณนะ นะ โอ้ของผมจะมาร้องแบบยังไม่ได้ครับ

ไม่ธรรมดา แค่

อันนี้มีท่าตั้งแต่ที่ยังไม่ร้องเพลง
มีท่าตั้งแต่เดินขึ้นเวที
อ่าอ่า ครับผม
เพลงผมมันเป็นเพลงที่ใช้เสียงสูงครับ

บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนะ
หวานแหลองดังก็ตักที่นั่งไว้พอได้
เฮ็ดดีปานได้เฮ็ดดีปานได้เจ้ากับ
มันต้องคอยเค้นอารมณ์ออกมา เรื่อย เค้น นะ

อันนี้ไม่ใช่ท่า
เอาลูกเอาเลยแม่ชอบเพลงนี้แม่ชอบเพลงนี้ เออ
รำคาญก็บอกกัน
เด้อ

วิววิววิววิวเท่าไหร่ยอดวิวเท่าไหร่
สามร้อยสิบสอง สองร้อยกว่าล้านอะของแม่ทั้งนั้นเลยลูกรู้ไหม

ปกติค่ายเขาปั๊มยอดวิวเองนะครับ

อ๋อที่

เด้อสิบ่เสอไปทางเจ้าอีก

อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์
มันผิดตั้งแต่แอบฮักแล้วล่ะ

งุดหงิดก็บอกกัน
คนหวยบอกกันมา

ปันปัน จนอายบ่อยากเว้านำ เพื่อให้เจ้าสบายใจ ปันปัน
สอนน้องหน่อยสิเฮ้ยเป็นครูบาอาจารย์ได้เลยเนี่ยมีของดีเป็นพี่เลี้ยงอย่าเก็บเอาไว้สิลูก ตอน ครับครับผม สำหรับมือนี้ไหมไทยก็ดีใจหลายหลายครับพี่น้อง ไหมไทยมาองค์ไหมไทยมาแล้วไหมไทยเขาก็มีท่าประจำของเขา หมุนหมุนหมุนหมุน
ครับ เอ้าเสียงอยู่ไหนเสียง ยังไงยังไงยังไง ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ ครับผม อืม เอาองค์จินตลากับเขาเลยบัดนี้
คือว่าจังว่าสร้างวาแถวบัดนี้ดอ

ครับ ก็ช่วงนี้ก็
พอได้รับงานอยู่ ครับผม กับ เอ อ

อ้ายอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่
ไหมไทยพูดไปกัดฟันไปอะ

คือว่าช่วงนี้ครับผมเล่นแต่คอนเสิร์ตบ่ค่อยได้นอน

เขาก็บ่ค่อยได้กินมาสามสี่มือแล้วครับ

บ่กินแต่ก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
เสียวใส่เลยนะเนี่ย
ไปคอนเสิร์ตนี่ลองแต่เตาง้อยเตาง้อย
เออ ครับ

จินตลากะสิบ่มมือนี่มืออื่นหรอกครับผม
โอ๊ยกินเมื่อยกินไปนั่งก่อน
คุณพ่อลุงโรจน์มาบ่คุณ
ลุงโหลดมาบ่ อะไรครับอะไรครับ น้องปิ่นเนี่ยหน้าเขาดูคล้ายๆลำไยไหม

ถ้าเป็นหน้าลำไยแล้วก็อยู่ในร่างของไหมไทย

ไหมไทยไหมไทย ไหมไทยแต่ว่าอยู่ในร่างของ

ยากโพดบ่เดี๋ยวฮะ เออ เออ โอ๊ย
โอ้ยลำไยเป็นอย่างน้อยอะ อ้า
เป็นบ้าไปแล้ว

คุณแซคคุณลำเพยครับขอบคุณมากครับ
เหมือนผมเป็นตลกแล้วขึ้นมาพักเบรกยังไงไม่รู้เลย

แต่มันชอบจริงอะ เออไม่มีเล่น เหมือนที่บ้านไม่มีเล่น สงสารไอ้แซกมากเลยว่ะ
จริงนะมันคงเหนื่อยน่าดูเลยเหมือนกันนะนี่วิ่งมาสอนเลยนะลูก
วิ่งมาในร่างของไหมไทยก็ทำได้ ทีมของปิ่นคือทีมกระต่ายซ่า
ปิ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ากลัวแต่ตอนนี้ถ้าทีมลูกหมูสามตัวเนี่ย
ปิ่นว่าใครน่ากลัวที่สุด รัญญาค่ะ รัญญา ทำไมน่ากลัวรัญญา
เพราะน้องเขาเสียงดีมากเลยค่ะแล้วก็ทรงพลังสุดเลยค่ะ
เก่งใช่ไหมคะ นะก็แสดงว่าเขาก็ต้องมีการประชุมแล้วเขาต้องคุยกันแหละ
เขาดูกันอยู่ เขาเขาดูกันอยู่ ดีนะลูก เวลาที่อีกหนึ่งฝ่ายขึ้นมาทำการแสดงเนี่ย
เราดูเพื่อเราเก็บวิชาเขาด้วยตรงไหนที่เห็นว่าเขาอย่างนี้มันจะได้เป็นแรงฮึกเหิมขึ้นมา
เพราะทำเพื่อทีมของเราและเพลงที่หนูจะเอามาสู้ในวันนี้คือเพลงอะไรลูก
รอเพราะรักค่ะรอเพราะรักรอเพราะรักของนิรดานี่นะแต่นางไม่แคร์เลยนะเพราะเชฟบ๊ะเลยนะอภาพร
นี่มาแบบเอาเพลงหวานมาสู้เลย พลังเสียงมา น้องว่าน้องเก่งเพลงเพลงช้าด้วย เออ ใช่ใช่ ดีมาก
เอาที่เราถนัดแสดงว่าปิ่นถนัดมากใช่ไหมลูก ค่ะ ซ้อมเพลงนี้ร้องเพลงนี้บ่อยแค่ไหน
เพลงนี้ไม่ได้บ่อยมากค่ะ ครั้งแรกที่เอามาประกวดเลยค่ะ อายา ไอ้ยะ เราก็จะได้ยินกันเป็นครั้งแรกเหมือนกันจากเสียงของน้องปิ่น
ค่ะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมาอารมณ์เพลงจะดีแค่ไหนรอเพราะรักก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์เพลงด้วยเหมือนกัน
แต่ผลงานที่เขาเคยทำไว้แล้วนะฮะคุณผู้ชมผมว่าเชื่อขนมกินได้เลยเหมือนกันนะยังตราตรึงพวกเราอยู่เลยพร้อมไหมลูก ขอกำลังใจไหมขอกำลังใจ ยังตราตรึงอยู่เลย พร้อมค่ะ
ปิ่นหน่อยสิครับ ทีมกองเชียร์ จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง ตัวผมผอมทำไมพลังเสียงเยอะจัง เยอะ
โหปล่อยปล่อยพลังออกมาแบบได้เต็มที่มากนะครับผม
ไม่คาใจเลยคือรู้เลยว่าเด็กคนนี้คือนักร้องลูกทุ่งจริง
ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับทีมกระต่ายซ่าจากน้องปิ่น
มาในบทเพลงรอเพราะรักครับ

จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ดทนตั้งนานรอสุขดังฝัน

เพราะความรักที่คอยหมายปองพ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใยไม่ต่อกัน
เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที
ถ้าไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอเจอเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้หน้านม
ก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียว
น้องจึงต้องรอ
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอเจอเธอฟังให้ดี
รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว
รักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ เหมือนสาวๆมายืนรอ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องฟังคณะกรรมการก่อน
เพื่อจะมีคำแนะนำดีสำหรับน้องปิ่นนะลูกนะ

จริงแล้วปิ่นไม่ต้องใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้

อยู่กับเพลงนี้ได้ไม่เท่าไหร่ลูกร้องได้ขนาดนี้
ตั๊กทึ่งมากเลยนะคะลูกเก่งมาก

ความสามารถเก็บพลังเสียงนี้ไว้นะลูกนะ

ฝึกซ้อมทุ่มเทนะลูกนะคนเก่ง

น้องปิ่นนะครับเป็นคนที่มีพลังเสียงนะครับ

พลังเสียงเยอะจัง โอ้โหปล่อย เยอะ
พลังออกมาแบบได้เต็มที่มาก
นะครับผมที่ชื่นชมน้องก็คือว่าเรื่องเรื่องการสื่อ
อสารถึงอารมณ์เพลงนะครับน้องน้องปิ่นก็ทำทำออกมาได้ดีมากนะครับผมแล้วก็พี่ลำเพลินก็คงคงฝากเรื่องให้น้องนะครับ

เก่งอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องเก่งกว่านี้นะครับผมวันนี้เราเก่งเท่านี้วันข้างหน้าเราต้องเก่งกว่านี้นะครับผมสู้ๆครับ นี่ เชิญคุณฝนครับ เรื่องของเสียงร้องหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย
คาใจเลยคือรู้เลยว่าเด็กคนนี้คือนักร้องลูกทุ่งจริง
นักร้องลูกทุ่งตัวจริง เพียงแต่ว่านักร้องคนนี้ในบางครั้งที่หยิบเพลงขึ้นมา
เพลงนี้เปรียบเสมือนอาวุธนะ แล้วพี่ฝนรู้เลยว่าน้องปิ่น
ใช้อาวุธอันเนี้ยไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ อันนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงนะ
แต่ปิ่นยังใช้มันไม่ถนัดแล้วก็ยังควบคุมมันไม่ได้
งงงกับเมโลดี้อยู่ยังไม่แม่นนี่คือปัญหา
เพราะฉะนั้นเพลงนี้อาจจะต้องใช้เวลาฝึกสักระยะหนึ่งยิ่งน้องปินบอกว่าเพิ่งฝึกก็แบบ
หูยน่าจะเอาเพลงที่แบบว่ามันคล่องปากกว่านี้สักนิดนึงอะนะคะ
ปัญหามันมีตรงนี้เท่านั้นเองค่ะน้องปิ่นเป็นกำลังใจให้นะคะที่ทำมาดีแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆจากสามคณะกรรมการนะครับจริงๆแล้วนะจุดเด่นของหนูเลยอะ
ว่าจะเป็นเสียงหลบนาสิกเนี่ยปิ่นมีครบจริงหลบเพราะมากเลยนะ
แข็งแรงมากๆเลยด้วยในวันนี้นะครับแต่เราก็ไม่รู้ไงว่า
จะถูกใจคณะกรรมการมากน้อยเท่าไหร่คณะกรรมการจะให้น้องปิ่นกี่คะแนนนะครับ
เพราะเชฟบะเขาก็ใช่ย่อยนะเขาก็ทำไปสุดความสามารถเหมือนกัน
จะเป็นเพลงเต้นนะฮะได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคะแนน
เพราะฉะนั้นของน้องปิ่นเนี่ยก็ต้องมากกว่ายี่สิบเจ็ดคะแนน
ก็จะเป็นฝ่ายมีชัยชนะในวันนี้ ฟังคำแนะนำไปแล้ว
ก็ยังเดาใจกรรมการไม่ถูกว่าจะให้สาวหวานอย่างน้องปิ่น
ชนะเชฟบะสุดแซ่บของน้องฟาดินหรือเปล่าช่วงหน้าไปติดตามกันครับ
พี่เห็นนะเมื่อกี้แซคอะนั่งเหนื่อยจริงอะ
นั่งเหนื่อยอยู่ในฝูงเด็กอะ ไม่ได้นั่งเหนื่อยค่ะ นั่งตดค่ะ
พี่เขาบอกอัดเสร็จจะให้คนละห้าพัน ใช่ ฮะ ใช่เขาให้ทุกคนเลย
น้องปิ่นจะได้คะแนนจากคณะกรรมการสามท่านเท่าไรครับ
จะสักกี่ปีให้รอ
รอพี่ก็รอได้ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
เสียงหวานจากใจของน้องปิ่นจะซื้อใจกรรมการได้เท่าไหร่
และจะทำให้ทีมกระต่ายซ่ากลับมามีคะแนนนำได้หรือไม่
มาลุ้นกันต่อเลยครับของ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องทั้งสองทีมขึ้นสู่บนเวทีแห่งนี้เลยครับ
พี่เห็นนะเมื่อกี้แซ็คนั่งเหนื่อยจริงนั่งเหนื่อยอยู่ในฝูงเด็ก
ไม่ได้นั่งเหนื่อยค่ะนั่งตดค่ะ

พูดป้าสองครั้งค่ะ
ฟ้องคุณผู้ชมได้เลยลูกหนูมีอะไรจะขายเอาเลยลูก
พี่เขาบอกอัดเสร็จจะให้คนละห้าพัน

ใช่ ใช่ ใช่เขาให้ทุกคนเลย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่
คุณไม่รู้เหรอว่าเรามาช่วยกันนะคืน
ครับผมเพิ่งรู้จากพ่อนี่แหละครับ
คุณแซคให้กำลังใจน้องก่อนเร็วจะฟังคำตัดสินแล้ว ครับผม
เชฟบะเพลงเร็วกับรอเพราะรักเพลงช้า
ผมบอกได้เลยว่าตอนอยู่ข้างหลังตอนที่ซ้อมครับ

เขามาตกใจเพราะว่าผีตกลงมาครับ
มันก็เลยทำให้กำลังใจเขาหายไปนิดนึง

ยังเรียกพลังแล้วก็เรียกสมาธิกลับมาได้เร็วมาก

แล้วก็โชว์ได้เต็มที่

ส่วนน้องปิ่นนะครับผม เป็นไงครับ

มาน่าจะประมาณนิดนึงนะครับกรรมการครับครับ ไม่เพลงอาจจะยังไม่เข้าปาก
ใช่ครับแล้วก็มีสะดุดน้ำลายนิดนึง

นะครับผมแต่ว่าสองคนนะครับร้องสูสีกันนะครับ ครับผม อ่า
ด้วยเรื่องอารมณ์เพลงแล้วก็เรื่องความสามารถสูสีกันครับผม
ก็เอาใจช่วยครับสู้ครับ
เอาละลูกพร้อมที่จะฟังคณะกรรมการตัดสินไหมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ท่านมีคะแนนอยู่ในมือท่านละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้รอเพราะรักสามสิบคะแนนเต็ม
น้องปิ่นจะได้คะแนนจากคณะกรรมการสามท่านเท่าไรครับ
คะแนนของน้องปินคือ
ยี่สิบเจ็ดคะแนนนั่นหมายถึงว่าในยกที่หกนี้นะฮะ
ทั้งสองทีมเสมอกัน
เด็กทั้งสองทีมทำได้ดีมากในวันนี้นะครับตีมาเสมอกันได้
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกที่หกนี้นะครับได้ทุนรวมกันเลย ห้าพัน บาท
จบไปแล้วกับการแข่งขันในยกที่หกทำให้ตอนนี้ทีมกระต่ายซ่า
มีคะแนนสะสมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนยังคงตามหลังทีมลูกหมูสามตัว
ที่มีคะแนนสะสมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนไล่ตามกันเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น
ฉะนั้นโอกาสที่กลับมาชนะจึงไม่ไกลเกินความสามารถของทีมกระต่ายซ่าแน่นอน
ติดตามชมร้องได้ยกกำลังซ่าในตอนต่อไปศึกยกที่เจ็ดรออยู่สนุกแน่
ห้ามพลาดครับ มาปางแม่มารับแล้วลูก
สุวรรณหงษ์ทรงผู้
ห้อย งามชดชอยลอยหลังสิน
จันจันจันจันจัน
จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม